คุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเป็นคลิป

ที่มีคนมาขโมยรองเท้าหน้าห้อง

คราวนี้มาอีกแล้วนะคะใครที่ชอบถอดรองเท้า

อาจจะต้องคิดใหม่แล้วเพราะว่าตอนนี้

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย่านบางพลี

คราวที่แล้วเนี่ยคราวที่แล้วที่เราเอามาโชว์เนี่ยคู่เดียว
แต่คลิปนี้เนี่ยกวาดเรียบไม่เหลือ

คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในสังคมออนไลน์

เป็นผู้หญิงอายุประมาณสักหกสิบปีนะ
ขโมยรองเท้าใส่ถุงพลาสติกที่เตรียมไว้

แล้วค่อยเขยิบกองรองเท้า มา ใช่

ใส่ ถุง บาเลนเซีย ก้าไหม ค่อยๆหยิบ เนิบ

ก็นี่แหละค่ะมาเนิบเรียบ

ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง

เรื่องนี้พอออกสู่โลกออนไลน์

นายมนินทรชัยเดชอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ตำบลบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ

เป็นอาคารพาณิชย์ที่เปิดเป็นร้านรับซ่อมคอมพิวเตอร์

นายมณินทรเล่าให้ฟังเลยบอกว่า

ตื่นเช้ามาไม่เห็นรองเท้าจอดอยู่

ตื่นมาอ้าวรองเท้าหายไปไหนหมด

หรือเกิดอะไรขึ้นก็เห็นภาพแบบนี้แหละค่ะ
ผู้หญิงอายุประมาณหกสิบปีขโมยไปเลยสี่คู่ที่วางเอาไว้ทั้งหมด
ใช้เวลาก่อเหตุหนึ่งนาทีเท่านั้น โดยหลังจากเกิดเหตุก็เลยไปสอบถาม
พี่วินจักรยานยนต์รับจ้างใกล้ใกล้เนี่ยนะคะก็บอกว่า
เคยเห็นผู้หญิงคนนี้เดินเดินอยู่แถวจุดเกิดเหตุนะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ ส่วนตัวเองนายมนินทร์บอกว่าอยากแจ้งความนะ
เพราะก่อนหน้านี้เคยรองเท้าหายหน้าบ้านมาแล้วสองครั้งคือตอนแรกก็นึกว่าสุนัขคงคาบไป
แต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะสุนัขนี่เลือกคาบเนอะ
คาบแต่รองเท้าใหม่ไปทั้งนั้นเลย
พอมาคราวนี้หายเยอะสี่คู่เปิดกล้องวงจรปิดเลยดู
ก็เลยรู้ว่าอ้าวไม่ได้ถูกฆ่าไปถูกขโมยไปต่างหาก

แต่นึกอีกใจหนึ่งก็สงสารตำรวจในการทำคดีเล็กน้อยแบบนี้อยู่เหมือนกัน
เบื้องต้นก็เลยโทรไปที่โรงพักสถานีตำรวจภูทรบางพลีค่ะ
ซึ่งตำรวจก็นัดเข้าไปสอบถามรายละเอียด
แต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เหมือนกัน
ก็เลยอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์

ยังเหลือรองเท้าผ้าใบที่ถอดเก็บเอาไว้ในบ้านเอาไว้ใส่
สำหรับไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้ภรรยาและคนในครอบครัวโถ

รองเท้าหายเกลี้ยงไม่รู้จะเดินออกจากบ้านยังไงเรื่องใหญ่นะ
เดินเท้าเปล่าเดี๋ยวคนก็หาว่าเอ๊ะปกติหรือเปล่าอีก